ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัย

หลายพื้นที่เนี่ยกระแสน้ำพัดบ้านจมหายไป
ต่อหน้าต่อตาท่ามกลางเสียงร้องระงมของเจ้าของบ้านนะคะ

เดี๋ยวเราไปตามเอา ต้นนั้นจะดึงไว้ ปล่อยปล่อยไปเลย นนท์ ล้างพ่อไว้นนท์ พ่อไม่เป็นไร

โอ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันรุดไปแล้วมันแค่เพิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรเอา

หรือวัดปากแควร์จังหวัดสุโขทัย

ปริมาณน้ำที่ไหลมาจากทางอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
ได้ไหลลงแม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัย

ความเร็วและแรงของกระแสน้ำ
ยังพัดและกัดซะถนนริมตลิ่ง

เช่นเดียวกับในพื้นที่หมู่เจ็ดตะมนต์วัดหนองวง
ตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลก

เจ้าของบ้านได้แต่ยืนกอดกันร้องไห้

เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าคลิปที่ถูกแชร์อยู่ในโซเชียลมีเดีย

หลังจากบ้านถูกกระแสน้ำพัดจมหายไป
และไม่สามารถเก็บของมีค่าได้ทัน

แต่เคราะห์ดีที่เขาพาพ่อแม่ที่สูงอายุ

เมื่อวาน ยังยังอยู่ในสภาพก็โอเคอยู่ครับ มันล้ม เมื่อเช้านี้ครับเมื่อเช้าไฟหมดเลยเช้าล้มผมว่าถ้าถ้าเกิดว่าเมื่อวานนะ
ถ้ามีหน่วยงาน เอาบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กแบ็กมาลงนะผมว่าน่าจะดีบ้านจะ
คงจะไม่ไม่พังขนาด

เข้าท่วมพื้นที่และขยายวงกว้าง
โดยพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลในเมือง
หมู่แปดตะบนคลองยางอำเภอสวรรคโลก

ชาวบ้านกว่า สี่ร้อย ครอบครัวเดือดร้อนหนัก
และปริมาณน้ำยังไหลข้ามถนน

บางจุดไหลข้ามถนนอย่างรุนแรง

ขาดแคลนทั้งอาหารและน้ำดื่มต้องรอความช่วยเหลือจากอบตคลอง